ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าเรานำเสนอข่าวของน้องก๊อตไป

เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นในฝันอยากได้ชุดขาว
ก็พอได้ปุ๊บจะประทานพรให้แล้วก็โชคลาภให้
ล่าสุดน้องก๊อตบอกน้องเบ้นบันเทิงไทยรัฐของเรา
เกิดการฝันขึ้นอีกแล้วฝันที่มากกว่าฝัน

ค่ะว่ามีผู้หญิงมาบอกตัวเลข
เจ้าตัวก็เลยไลฟ์สดบอกกับแฟนคลับไปด้วยเลยนะคะ
เลขท้ายสองตัวที่ออกก็คือศูนย์แปดไงงวดที่แล้ว
ปรากฏว่ามีแฟนคลับถูกจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
เข้าไปขอบคุณน้องก๊อตกันยกใหญ่เลย
และน้องก๊อตนะคะแล้วก็แฟนคลับก็เลยเดินทางกลับไปที่เกาะนาคีอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับถวายชุดไทยรวมถึงผลไม้ต่างค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปพบท่านนายกเทศมนตรีนะคะอำเภอบ้านดุงคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวนะเรือนขวัญแสงอะไรอะ

เออทำไมมันเหมือนมีแสงพาดผ่านเหมือนลุ้งหรืออะไรอะ
อันนั้นท่านนายกสมนตรีเนาะ
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย

มันมีไฟมีดวงมีส่องอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
แล้วสังเกตไหมที่ตัวไฟที่แสง

แล้วก็มันมีลักษณะเป็นแบบป้องเหมือนลำตัว
คือจะบอกว่าระหว่างที่น้องเขาได้ถวายเสียง
มันมีแสงขึ้นมาลักษณะแบบนี้

มุมซ้ายที่จอคุณผู้ชมช่วยสังเกตนิดนึง
น้องก๊อตบอกว่าถ้าถ่ายติดเนี่ยคุณผู้ชม
มันถ่ายติดเฉพาะกล้องเขาเท่านั้นเฉพาะกล้องน้องก๊อตเท่านั้น
กล้องอื่นก็ถ่ายกันปกติเรื่องธรรมดา
แล้วเห็นน้องก๊อตเขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขาเช็ดหน้ากล้องแล้วนะ
นั่นน่ะสิทุกคนแบบ คุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้
ตกใจบอกว่าอุ้ยสงสัยท่านมาแสดงให้เห็นไง
ว่าท่านมีอยู่จริงว่าท่านรับรู้แล้วอะไรประมาณนั้น
สาธุนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นิดนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ถ้าใครดูจากทางบ้านก็อาจอุ๊ยจริงหรือเปล่าแสงหรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้เราฟังจากคนที่เขาไปอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาเล่าให้เราฟังมันมีพลังงานบางอย่างที่เขาบอกมา
ไม่เพียงแค่นั้นคุณผู้ชมค่ะจากการร้องเพลงจบนะ
หนุ่มก๊อตเนี่ยเขามีตัวเลขนะจุดจากเกาะนาคีมาฝากคุณผู้ชมด้วย
นี่เลยคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นนะคะตัวเลขก็คือ
เห็นเหมือนเราบ้างไหมหรือพี่แจ๊คเห็นต่างออกไป
จากภาพแรกที่มันเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนเงาพาดผ่าน
เออก่อนที่จะมาดูภาพนี้

ใช่ฉันก็ตกใจตัวเองอยู่นะคะ

ส่วนคู่นี้บอกเลยว่าจับมือกันปังแบบไม่หยุดแล้วฉุดไม่อยู่จริง
สำหรับสองหมอลำสุดฮอตอย่างคุณบอสบอยสิริชัยแล้วก็ซ้อแอนอรดีค่ะ
บอกเลยว่างานคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะมีแทบทุกวันแน่นทุกวัน

คือวันก่อนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยพร้อมทีมงานพากันไปทำบุญที่พระค่ะ
ไปไหว้พระที่พระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันอาทิตย์ของทั้งสองคนด้วย
เรื่องบังเอิญเหมือนกันนะอันนี้เราไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะ
แล้วพอนักข่าวของเราไปถามไงพี่ทำไมถึงมาไหว้ที่นี่
เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันเออ
โดยหลังจากที่ทำบุญเสร็จค่ะต่างคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเองนะ
แฟนก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เลย
พร้อมกับอวยพรให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จอย่างตั้งใจ
สุดยอดไปเลยนะคะทำบุญก็เอามาฝากแฟนด้วย
แบบนี้เราดูอยู่บันเทิงไทยรัฐสาธุรับบุญไปเลยก็แล้วกัน ใช่